มาดูเรื่องนี้ค่ะที่ปราจีนบุรีเจ้าของหมาได้โพสต์ภาพหมาถูกยิงนะคะ
ชื่อว่าเจ้าคอสตอนค่ะเป็นหมาเพศผู้อายุสามปีถูกยิงที่ขา
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่อำเภอกบินบุรีปราจีนบุรีนักข่าวของเราก็เลยลงพื้นที่ไปที่บ้านของเจ้าของหมานะคะ
คุณศรีนภาทรัพย์สะสมอายุห้าสิบปีและนายเทิดพากรอายุหกสิบปี
แมวเนี่ยสี่สิบกว่าตัวค่ะนางศรีนภาบอกว่าก็เลี้ยงเอาไว้
พื้นที่เนี่ยสามสิบเอ็ดไร่นะ เขาบอกว่าเขามีรั้วรอบขอบชิดนะ
สุนัขที่ถูกยิงเนี่ยนะคะเป็นพันธุ์ไทยถูกยิงเข้าที่ขาสามขา
ก็คือขาซ้ายด้านหน้าข้างหนึ่งขาหลังทั้งสองข้างเลย
มีรูกระสุนเป็นแผลหลายจุดเลยค่ะแต่ที่หนักที่สุดก็คือ
ขาซ้ายด้านหลังอะเนี่ยถูกยิงจนขาหักอะ
นางศรีนภาบอกว่าวันที่เกิดเหตุก็คือเจ็ดสิงหาคมค่ะช่วงเย็น
ลูกน้องที่บริษัทมาบอกว่าในอวงเพื่อนบ้าน
มายิงสุนัขที่หน้าบริษัทเลยเพราะว่าสุนัขไปกัดไก่
คือในวันนั้นเนี่ยออกตามหาสุนัขตัวที่ถูกยิงเนี่ยนะคะ
คอสตอนเนี่ยนะคะแต่ไม่เจอเช้าวันถัดไปสุนัขตัวที่ถูกยิง
กลับมาเองมานอนจมกองเลือดอยู่ในป่าข้างทางเข้าบริษัทนะคะ
นางศรีนภาก็เลยบอกว่าก็นำตัวไปหาคุณหมอไปหาสัตวแพทย์
สัตวแพทย์บอกว่าต้องตัดขาทิ้งอะ ขาที่ถูกยิงต้องตัดทิ้งค่ะ
เพราะว่ากระดูกหักเนื้อเน่าแล้วด้วย แล้วเขาก็ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนะคะ
ว่าแล้วที่สุนัขออกไปเนี่ยเป็นเพราะว่ามีลูกค้ามาซื้อของ
ก็เลยเปิดประตูทิ้งไว้คาดว่าจังหวะนั้นมันเลยวิ่งออกไป
ครับ โดยที่เธอไม่รู้ตัวก็อาจจะไปกัดไก่ของเพื่อนบ้านจริงจริง
แต่ก็ไม่รู้แหละว่าไปกัดไก่มากี่ตัวที่ผ่านมาก็เคยชดใช้ค่าเสียหายมาโดยตลอด
แต่ครั้งนี้มายิงสุนัขขนาดนี้เนี่ยมันรับไม่ได้
เคยบอกกับคนยิงว่าถ้าสุนัขไปกัดไก่ในบ้านให้ยิงได้เลย
อันนี้ยอมรับว่าเคยพูดจริงแต่ครั้งนั้นก็เคยยิงสุนัขเขาตายไปตัวนึงแล้วไง
ก็ไม่ได้เอาเรื่องไปแล้วไงครั้งนี้มายิงอีกแบบนี้ทนไม่ไหวแล้ว
ก็เลยแจ้งความเอาไว้ที่สพสะบัวค่ะ
เวลาหมากัดไก่เนี่ยนะถ้าเขาแจ้งเรานะเราเรารับผิดชอบหมด แล้วแต่เขาจะพูดความจริงไม่พูดความจริงนะ เพราะเราเราจ่ายหมดทุกบาททุกสตางค์บางทีเราไปมาแจ้งบอกคนงานว่าหมากัด
ตวงพอเราไปจ่ายเขาจริงเจ๊สองตัวอะสองก็สองไปไม่ได้ว่า เอาค่ะ ตัวละสามร้อยตัว แล้วเขาเอาไหมฮะเขาเอาตังค์
ทีมข่าวของเราก็เลยไปคุยกับเพื่อนบ้านที่ถูกพาดพิงนะคะ
ที่บอกว่าชื่อในอ่วงเนี่ยค่ะว่าเป็นคนไปยิงสุนัขตัวนี้
เจ้าคอสตอนเนี่ยนะ นายคำพันธ์ศรีโสมอายุห้าสิบหกปีค่ะ
ยอมรับว่าเป็นคนยิงเองยิงจริงยิงเพราะโมโห
เพราะว่าสุนัขตัวนี้ไปกัดไก่ชนที่หลานฝากไว้ไก่เนี่ยตายนะคะ
ทั้งทั้งที่เขาเนี่ยนะเอาสุ่มเอาผ้ามาคลุมเอาไว้
แล้วไก่ตัวเนี้ยราคาประมาณหนึ่งหมื่นห้าพันบาท นอกจากกัดไก่ชนของเขาแล้ว
ไปกัดลูกเจี๊ยบสิบสามตัวคือในเล้าเนี่ยลูกเจี๊ยบตายสิบสามตัว
เหลือแค่แม่ไก่ตัวเดียวแล้วลูกเจี๊ยบเหลืออีกแค่ตัวเดียว
เนี่ยเหลือแค่ตัวเนี้ย แล้วก่อนหน้านี้สุนัขไปกัดไก่ในบ้านเขาแล้วเนี่ย
สี่ห้าครั้งแล้วนะเอาไก่ไปให้เจ้าของสุนัขดูแล้วนะ
แต่เจ้าของสุนัขกลับท้าว่าก็ไปแจ้งตำรวจสิ ที่ผ่านมาก็เคยคุยกันด้วยดี
เจ้าของสุนัขเคยพยายามจ่ายค่าเสียหายให้แต่นายคำพันธ์บอกว่าไม่เคยรับเงินเลย
ก็แค่บอกเจ้าของสุนัขว่าก็เลี้ยงสุนัขให้ดีอย่าปล่อยให้มากัดไก่ที่เขาเลี้ยงไว้
ไว้ในตะข่ายมากัดไก่ตายแปดตัวเก้าตัวอยู่นั่นแหละเฮียนิกร แกก็มาแกก็เอาตังค์ให้แหละคือผมก็ไม่เอานับถือกันบอกเฮียนิกรนับถือกัน
คุยอยู่คือนับถือกันผมก็ไม่เอาตังค์นะผมก็ว่าขอให้เฮียนิกรน่ะขังหมาให้ดี
คือนายคำพันธ์บอกว่าในส่วนของตัวเองเนี่ยนะ
ก็ป้องกันทุกอย่างนะคะครับเอาสุ่มมาครอบไก่
หมาก็มาตะครุบเอาตะข่ายมาขึงหมาก็แทะกัดตน
จนตะข่ายขาดอะเอากรงลวดทำเป็นเล้าไก่อย่างดี
ก็ไม่เหลือหมาก็ยังมากัดอืมแล้วเขาบอกว่าวันที่ยิงเนี่ยนะ
ก็เพราะว่าเห็นเลยว่ากัดไก่อยู่คาปากเลยอะคือหมาคาบไก่อยู่เลยอะ
ก็เลยโมโหมากเนี่ยค่ะทีเนี้ยนายคำพันธ์เขาก็ยอมรับว่าเขายิงจริงจริง
แต่ทางตำรวจบอกว่าคือมันก็ไม่ใช่เหตุซึ่งหน้าก็ต้องเรียกตัวมาสอบปากคำก่อน
เบื้องต้นก็ต้องมีหมายเรียกเรียกตัวนายคำพันธ์มาให้ข้อมูลกับตำรวจ
จะมีการดำเนินการอะไรกันยังไงต่อ ไก่ไก่ตัวล่าสุดที่โดนไปเนี่ยโอ้โห
ไก่ชนเขาหมื่นห้า เขาบอกราคาก็หมื่นห้า หมื่นห้าใช่
แม่มันก็เป็นปัญหาที่ มันก็น่าเห็นใจนะ
แต่ว่าก็ไปยิงหมาแบบนี้ไม่ได้ไงมันมีกฎหมายไงนะครับ